นี่คุณฝ่ายหญิงผ่านไปแล้วนะคะสำหรับยายา
เรามาดูฝ่ายชายกันบ้างดีกว่าซันนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
คนนี้เนี่ยนะเป็นพระเอกขวัญใจหลายคนทีเดียวนะคะ
ด้วยความที่ลุคของเขามาเซอร์กวนแบบนี้คุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยเป็นพระเอกร้อยล้านโนนะจ๊ะไม่ใช่แล้วค่ะ
ไม่ใช่ร้อยล้านไม่ใช่ร้อยล้านเนี่ยเป็นพระเอกสองร้อยล้านแล้วคุณ
ไม่ใช่ร้อยล้านสองร้อยล้าน เออเป็นพระเอกสองร้อยล้านแล้วนะคะ
ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดเลยน้องพี่ที่รักนะคะ
จัดงานฉลองครบรอบนะคะทะยานสู่สองร้อยล้านไปเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
ท่ามกลางกระแสชื่นชมว่าเรื่องนี้ซันนี่เล่นเป็นตัวเองสุดๆค่ะ
แถมมีฉากดึงอารมณ์ให้ผู้ชมได้ร้องไห้กันอีกด้วยนะ
แต่ก็อีกด้านค่ะกลับถูกมองว่าเจ้าตัวก็เล่นแต่บทบาทเดิม
งานนี้ค่ะซันนี่ก็จะว่ายังไงนะเดี๋ยวไปฟังกันเลย
เขาบอกว่าให้ตั้งใจฟังกันด้วยค่ะ
คนที่ได้เล่น
จะเป็นซ้ำๆแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราจะออกมาแบบแสดง
ตัวผมไม่เคยมองอย่างนั้นเพราะว่าผมไม่เคยแยกใครเป็นประเภท
ทุกคนมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่
ผมเรียนจบมานานแล้วก็ไม่ค่อยทำกันบ้านครับ

รื่องนี้บทส่ง อะไรนะฮะ เรียกว่าบทส่ง ครับ

คนเดิมเอาอีกแล้ว
คนเดิมเอาอีกแล้ว
ทุกครั้งเลยเจอซันนี่สร้างเสียงเฮฮาให้กับพี่นักข่าวตลอดเลยนะคุณ

รู้สึกว่าเวลาทุกครั้งที่ฟังคำตอบพี่ซันนี่ฉันต้องเกาหัวตาม
ต้องคิดอีกหนึ่ง สองเอ๊ะคิดอีกสามสเต็ปว่าแปลว่าอะไร

คุณนะก็เลยทำให้เขาแบบส่งบท

แล้วเขาก็ส่งบทด้วยนะคะ